พาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ

อยู่ในร้านขายมะพร้าวอยู่ดีนะคะ
รถกระบะเสียหลักพุ่งเข้าไปในร้าน
แล้วปรากฏว่าตัวเอง

เพราะดีนะคะมีคนมาช่วยเหลือ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนทาง
ถนนสมโพธิเชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่

ต้องใช้เวลาร่วมกว่าสิบนาทีนะเห็นไหมคะ
เขาใช้อะไรอุปกรณ์ตัดทางค่ะ

แล้วรีบเลยรีบนำตัวคนเจ็บ

โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ค่ะ

เป็นเจ้าของร้านขายมะพร้าวคุณดูสิเห็นไหม
อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ

จริงเขาก็ไม่ได้ประมาทเลยนะเขาอยู่ในร้านเขานะ

ตำรวจสพเมืองเชียงใหม่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ

สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็คือยามาฮ่าสีดำเนี่ยนะคะ
จอดอยู่ริมถนนถูกรถกระบะเฉียวชนจนกระเด็นมาอยู่ที่บริเวณทางเท้า
ค่ะก็พังเสียหายนะคะข้าวของกระจัดกระจาย
คนขับรถกระบะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วก่อนหน้านี้
ชื่อว่าคุณวิศนุวิศนุพงศ์ชัยวงศ์อายุสามสิบสามปีนะคะ
จากการสอบถามเจ้าของร้านขายน้ำนี่ท่านนี้ค่ะ
สีเหลืองนี่นะคะก็เห็นเหตุการณ์
เล่าบอกว่าขณะเก็บร้านได้ยินเสียงรถชนโครม
หันมาดูเห็นรถกระบะพุ่งชนร้านของคุณชาติชายนะคะ
เจ้าตัวเนี่ยพยายามวิ่งหนีค่ะแต่ก็ไม่มีทางออกค่ะ
คือวิ่งไปจนมุมแล้วอะคุณสุดท้ายถูกรถกระบะเนี่ยชนร่างนะคะ
ร่างของคุณชาติชายก็เลยไปติดใต้ท้องรถกระบะค่ะ
เพื่อนของคนขับรถกระบะซึ่งขับรถตามหลังมาก็บอกว่า
ก่อนถึงที่เกิดเหตุนะคุณวิศนุพงศ์ได้จอดรถ
พร้อมบอกว่ารู้สึกแขนขาซีกซ้ายอ่อนแรง
แต่ยังขับไหวจะขับไปหาหมอ
จากนั้นก็เลยค่อยขับไป
จนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุต่อหน้าต่อตาเพื่อนเลยนะคะ
เรื่องต้นตำรวจสั่งให้รถมายกเคลื่อนย้าย
รถกระบะคันสีส้มเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

แล้วก็จะเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำ
แล้วก็ตกลงเรื่องของค่าเสียหายต่อไป
ข่าวนี้ที่นำเสนอเนี่ยประเด็นหลักเลยก็คือ
เรื่องของสภาพร่างกายไม่ใช่เมาไม่ขับอย่างเดียวนะคะ